คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปนี้ขอให้ไว้สำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจหรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะคะจุดจบสายมุดค่ะ
มอเตอร์ไซคันหนึ่งพยายามขี่แซงมุดซ้ายมุดขวามุดหน้ามุดหลังจะฝ่ารถติด
สุดท้ายค่ะมุดเข้าท้ายกระบะชนโครมตัวเนี่ยกระเด็นลอยไปอีกฝั่งนึง
เพราะร้ายนะคะรถบรรทุกวิ่งมาพอดีเหยียบซ้ำเสียชีวิตเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนค่ะที่กลางถนนเนี่ย
หงายหมดสติศีรษะแตกขาซ้ายมีบาดแผลฉีกขาดชะกันค่ะ
กู้ชีพกู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแล้วแต่ว่าไม่สามารถยื้อไว้ได้เขาเสียชีวิตนะคะ
ใกล้กันมีรถกระบะจอดอยู่ในสภาพท้ายรถพังเสียหายค่ะ
มีนายโยอิจิโนกุจิแสดงตัวเป็นคนขับนะคะ
แล้วก็นางสาวสินีรัฐเป่งหนองแซงนั่งโดยสารมาด้วย
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจรวมถึงรถบรรทุกจอดอยู่
มีนายประยูนขันงูเหลือมแสดงตัวเป็นคนขับขี่
นายประยูนเล่าบอกว่าเขาก็ขับมาตามปกตินะ
จะไปทางศรีราชานี่แหละปรากฏว่าถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายที่อยู่ในเลนสวนเนี่ย
พยายามจะแซงขวาฝ่ารถที่จอดติดอยู่
แล้วก็เห็นกับตาเลยว่าพุ่งไปชนท้ายกระบะ
แล้วตัวเนี่ยลอยมาตกอยู่หน้ารถเขาแบบกระชั้นชิด
เหยียบเบรกแล้วแต่ไม่ทันจริง
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าเหมือนกันนะคะว่า
เห็นผู้ตายขี่รถมาด้วยความเร็วมันเป็นช่วงรถติดไง

รถใหญ่เขาไม่น่าจะผิดหรอกเพราะว่าเขาเห็นเหยียบกิ้งมาแล้วอะค่ะ เหมือนลูกบอลอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนเหยียบพี่ ด้านหลังค่ะด้านหลังเลย เพราะว่ารถใหญ่เขาไม่ไม่น่าจะผิดหรอกเพราะว่าเขาเลยมาแล้ว
แล้วก็เหยียบเหยียบแล้วก็ลากปั่นมา แล้วตอนนั้นเราเห็นแล้วเป็นไงบ้าง เห็นแล้วคันนี้
เมืองต้นตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว

เพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงประกอบสำนวนคดีต่อไปค่ะ